คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
เมื่อผู้ชายคนหนึ่งไปง้อแฟนสาวในผับแล้วก็ง้อไม่สำเร็จ
ลากตัวแฟนสาวออกมาข้างนอกจากนั้นมีกาดของผับวิ่งตามออกมา
ชายหนุ่มนั้นใช้ปืนยิงทั้งกาดของผับ แล้วก็ยิงแฟนสาวตัวเอง
รวมถึงยิงตัวเขาเองเสียชีวิตนะครับเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
ที่จังหวัดเชียงขออภัยที่จังหวัดลำปางนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคลิปทยอยเผยแพร่ออกมาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมไปดูคลิปอีกมุมหนึ่งของเหตุการณ์นะครับ

อู้ตัวเองพกปืน พกปืนครับพก
ปืน เอาเนี่ย

ยัง โดนยิง

เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุก็คือมีผู้เสียชีวิตสามศพ
ก็คือกาดของผับผู้หญิงแล้วก็คนที่ถือปืนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นี่เป็นคลิปที่ทยอยออกมานะ
ก่อนหน้านี้มีคลิปอีกมุมหนึ่งเป็นมุมกว้าง
เห็นขณะที่ผู้ชายที่ก่อเหตุลากตัวผู้หญิงข้ามถนนออกไป
แล้วก็มีกลุ่มกาดวิ่งตามไป
จากนั้นผู้ชายใช้ปืนยิงกาดคนหนึ่งแล้วก็กราดยิงกาดคนอื่นด้วย
คนหนึ่งล้มลงกับถนนอยู่แล้วนะครับ
และผู้ชายคนนี้ก็หันปืนมายิงใส่หลังของผู้หญิง
จนหลังของผู้หญิงจนผู้หญิงล้มลง
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ใช้ปืนยิงตัวเองจนเสียชีวิตตายตามเป็นสามศพนะครับ
ส่วนนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านก็ถ่ายได้แล้วก็เป็นเหตุการณ์ระทึก

เห็นชัดนะครับว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คนถ่ายคลิปนะครับ เป็นหนึ่ง น่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มกาดนะครับ
ที่เดินเข้าไปถึงทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
แล้วก็โตเถียงกับคนที่ใช้ถือปืนอยู่เนี่ยนะฮะ
คนถือปืนก็บอกว่าจะพาภรรยากลับบ้าน
คนถ่ายคลิปก็พูดตอบโต้ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของคุณ
พร้อมกับพูดต่อไปอีกว่าแล้วคุณจะยกปืนใส่ผมทำไม
ซึ่งชายที่ถือปืนก็ตอบโต้กลับมาว่ายังยังยัง
แปลว่าให้จบเรื่องยั้งภาษาเหนือยั้งไว้ก่อนย่างไว้ก่อนอย่างนี้ฮะ
คนถ่ายคลิปก็พูดตอบโต้ว่าจะหยุดได้ยังไง
คุณยกปืนใส่ผมทำไมแล้วก็เป็นการถกเถียงจากนั้น
เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วก็ภาพมันไหว
เพราะว่าต่างคนต่างวิ่งหนีแล้วไงคุณ
ญาติของนายดำรงชัยเดินทางมาจากอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
พร้อมกับนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสู่ถอนวิญญาณ
บริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ
โดยนางกรยามโนธรรมอายุ ห้าสิบเก้า ปี แม่ของนายดำรงชัย
ได้ยกมือไหว้พร้อมกล่าวขอโทษทั้งน้ำตา
บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และขอโทษครอบครัวผู้สูญเสียทุกฝ่าย
เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้
ซึ่งเธอก็สูญเสียลูกชายเช่นเดียวกันนะครับ
เข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ดี
ปกติลูกชายของเธอไม่ได้เป็นคนใจร้อน
แต่ไม่ชอบคนที่ชี้หน้าแล้วก็เสียงดังใส่
ในวันนั้นลูกชายน่าจะโมโหด้วย

ทั้งยิงกาดของผับทั้งยิงนางสาวบุญญาพร
กันทละอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแฟน
รวมถึงยิงตัวเองตายก็คือดำรงชัยมโนธรรมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ทางครอบครัวของทั้งสามครอบครัวเลยนะ
ครอบครัวของนายดำรงชัย
ครอบครัวของนางสาวบุญญาพร

ก็เสียใจทั้งสามครอบครัวแหละครับ